เหมือนที่จังหวัดอ่างทองเช่นกันค่ะคุณผู้ชม

งานบุญก็คือบุญประเพณีโขลกแป้งขนมจีน
สืบทอดกันมากว่า หกสิบ ปีแล้วค่ะ

เราไปเตรียมเลยเตรียมแรงให้ดี
ไปโขลกแป้งกันแบบนี้ค่ะ

นี่เป็นวิธีการโขลกแป้งขนมจีนแบบโบราณนะคะ
ซึ่งทำในงานประเพณีที่สืบทอดกันมากว่าหกสิบปี
ที่วัดสว่างอารมณ์ตะบนสามงานสามงามอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เขาจัดขึ้นทุกปีในวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดค่ะ
ชาวบ้านจากทั่วทุกหนแห่งก็จะมารวมตัวกัน
ทำขั้นตอนแรกก่อนคือหมักแป้ง
แล้วก็แป้งนั้นมาโคลกตำแบบนี้
เด็กลูกเด็กเล็กแดงมาตำกันหมดเลยค่ะเนี่ย
ใช่ค่ะถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจของคนทั้งหมู่บ้านจริง
ยิ่งช่วยกันโขลกแป้งก็ยิ่งนวดยิ่งงวดแล้วก็เข้าที่เร็ว
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็เอามาต้มเอามารีดบีบให้เป็นเส้นแบบนี้
ทำตามขั้นตอนเลยค่ะแล้วก็เอาไปซาวน้ำออกไปแช่น้ำเย็นออกมาเป็นเส้นสดน่ารับประทานมากเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่เส้นไงที่นี่เขาต้องมีน้ำยา อืม
น้ำยาพร้อมกับอาหารคาหวานเสร็จแล้วก็ถวายเป็นพัฒนาหารให้แด่พระสงฆ์
แล้วไม่แค่นั้นประชาชนชาวบ้านทั่วไปก็ได้รับแจกรับประทานกันอย่างทั่วถึงนะคะ
แต่ว่าจะโขกแป้งธรรมดาได้ยังไง

เราต้องให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็ได้จดจำไปพร้อมกันเอาไปดูค่ะ
เขามีจังหวะมีสเต็ป
มียกย้ายใส่สะโพกด้วย เออเก๋
แต่ว่าเนี่ยค่ะเราก็ไปพูดคุยกับพระวรสิทธิ์ธรรมธโน
รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นะคะ

ประเพณีนี้สืบทอดมากว่า หกสิบ ปีโดยหลวงพ่อพุธ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดผู้ที่เป็นผู้เริ่มประเพณีนี้ขึ้นนะคะ
คือสมัยก่อนเนี่ยมีเรือบรรทุกสินค้าข่าวสารอาหารแห้ง
แล่นมาแล้วมันก็ล่มกลางแม่น้ำ
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยให้ชาวบ้านช่วยกันนำข้าวสารมาหมัก
เพราะว่ากลัวจะจมน้ำเสียทิ้งเปล่าประโยชน์ไป
พอมาหมักแล้วมันก็เกิดเหมือนเป็นแป้งทำขนมจีนนะคะ

แล้วก็นำมาถวายเป็นพระทหารแด่พระสงฆ์รวมถึงแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ก็เลยถือเอาวันที่มีการโขลกแป้งขนมจีน
ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดทำเป็นงานบุญประจำปี
ชาวบ้านเขาก็สืบทอดแนวคิดนี้สืบทอดประเพณีนี้

ถือว่าเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน
ทุกคนที่ออกมาร่วมกิจกรรมนี้ค่ะก็จะมาช่วยกันโขลกแป้งขนมจีน
แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ก็คือต้องตัดไม้ไผ่มาเองนะ

ถ้าเกิดว่าใครอยากร่วมในประเพณีนี้ต้องถือสากมาเองนะคะ
ต้องเอาอุปกรณ์มาเองก็เป็นไม้ไผ่ที่มีอยู่ทั่วไปตามชุมชน

ใช่แล้วค่ะก็ทำกันง่ายแบบนี้ร่วมแรงร่วมใจ
ใครไม่มีความพร้อมมาให้กำลังใจมาถือว่าช่วยเล็กน้อย

ใช่แล้วน่ารักสนุกสนานกันไป

เขาก็มีในการจัดประเพณีที่สืบทอดกันมาแบบ

แล้วก็น่ายินดีด้วยที่ยังคงมีการอนุรักษ์
แล้วก็สืบสารประเพณีดีของไทยแบบนี้